อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นโรคเป็นเรื่องที่โลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
เหตุการณ์คลิปบรรทุกหกล้อขนถังพลาสติกมาเป็นจำนวนมาก
แต่ถึงขั้นไหนที่ทำให้โลกออนไลน์เนี่ยวิจารณ์คลิปนี้ต้องดูพร้อมๆกัน ฮะ

ใช่ คือออกมาเนี่ยเนี่ยมีโซนที่มันมีอะไรอะไรกั้นอยู่ใช่ไหมคะ

เท่า มันยื่นเกินขนาดของรถมาอีกหนึ่งเท่า ใช่ค่ะ อืมคลิปนี้เนี่ย ตำรวจจับเถอะค่ะ
ก็โพสต์โดยสมาชิก Facebook ชื่อว่าคุณสังโสพลธนสิริ เขียนข้อความถามว่า
ตำรวจมาเห็นจะว่ายังไงเนี่ยซึ่งแฟนเพจเราดักด่านตรวจนะคะ
ก็ได้นำคลิปนี้ไปแชร์ต่อมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ
ผู้ใช้งานรายหนึ่งบอกว่าอันตรายมากมองไม่เห็นไฟเบรก
ถ้ามอเตอร์ไซค์มาเร็วตายอย่างเดียว สามัญสำนึกแย่มาก เอาแค่ให้คุ้มได้กำไรเยอะ
ส่วนอีกรายบอกว่าเห็นจนชินตาเส้นพระรามสองวิ่งกันเต็มไปหมด
เวลาถนนพังหรือเกิดอุบัติเหตุคุณจะรับผิดชอบได้หรือไม่
ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่นะคะก็มองตรงกันว่าบรรทุกสิ่งของมามากขนาดนี้
อันตรายแล้วก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
อนุญาตให้สามารถบรรทุกสิ่งของยื่นล้ำตัวรถได้
โดยด้านหน้ายื่นได้ไม่เกินหน้ารถหรือกันชน
ข้างไม่เกินตัวรถปกติ แล้วก็ด้านหลังยื่นพ้นตัวรถได้ไม่เกิน สองจุดห้า เมตร แล้วก็ต้องติดธงสีแดงไว้ที่ตอนปลายสุด อะ อันนี้มีหรือเปล่า สีแดงข้างล่างนั่น ไม่มีมี อันนั้นไม่ ได้ไม่ได้ธงคือมันต้องเป็น ธงสีแดงที่ที่ต้องเป็น สัญลักษณ์ที่เห็นชัดนี่ไม่เหมือนสติกเกอร์แปะ หรืออะไรหรือเป่ ล่าแล้วเดี๋ยวก่อนนะ สองจุดห้า เมตรนี่เกินไหมคะ เกิน ไหมอะ เล็กนิดเดียวค่ะมันเป็นมันไม่ใช่ธงไงมันเป็นเนี่ยใช ใช่ อืม ไม่ แน่ใจ
ก็เขาบอกว่าเอ่อถ้าไม่ติดธงแดงเนี่ย
ต้องติดสัญญาณไฟสีแดงในการขนส่งเวลากลางคืนใช่

ฝ่าฝืนก็มีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
และถ้าเกิดอุบัติเหตุจากการบรรทุกสิ่งของยื่นล้ำจากตัวรถ
อาจจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย
ตามประมวลกฎหมายแพ่งแล้วก็พาณิชย์ด้วยนะคะ
ถังสีนี้นะคุณเวลากลางคืนมืดๆมองไม่เห็นนะ